กันเลยที่จังหวัดอ่างทองมาอีกแล้ว
ดีเจคนนี้คนที่เคยมีเจ้ามงเจ้าแม่ประทับร่าง
จำได้ไหมถ้ายังจำเธอได้
ผมจะพาคุณผู้ชมไปเจอกับเธออีกครั้งหนึ่งครับ
นี่แหละเธอคนนี้แหละดีเจจ๊ะจ๋า
ชื่อจริงคือคุณวันนางามจริง

แล้วก็มาทำบุญสร้างโบสถ์วัดใหม่โคกมรุม

คือเธอบอกว่างวดที่ผ่านมาเธอถูก

อยู่นะเธอก็เป็นแบบนี้ลุกขึ้นมา
แล้วก็ร่ายรำร่ายรำร่ายรำ
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับ
พอร่ายรำเสร็จยังไม่พอนะ
เธอบอกว่าเจ้าแม่มีอะไรจะมาบอก
กับคนที่มาทำบุญที่นี่อีกด้วย
บอกว่าอะไรไปฟังเสียงดูฮะ
ให้แม่สาย ทองนิมิตร
ออกมาตามที่แม่มา
ดังนั้น คนที่มีดวงก็จะได้รับไป
แล้วก็ ส่วนหนึ่งกลับมาสร้างบุญสร้างโบสถ์

คนที่มีดวงก็จะได้รับโชคไป

ได้โชคใช่ไหมคะ?

อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองเล่าให้ฟังแบบนี้เป็นเรื่องของความเชื่อ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะอะไรรู้ไหม เพราะ

ไม่ใช่ว่าทุกคนจะถูกโชคได้ลาบ
ได้งงได้เงินกันแต่ถ้าไปขอเรื่องโชคลาภ
ขอเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็คุณตั้งใจทำงานสิรับรองนะ
ประสบความสำเร็จแน่ ใช่ขอเรื่องของการทำงานอะไรอย่างนี้ยังไง
เงินทองก็เข้ามาอยู่แล้วชัวร์แน่นอนคุณผู้ชม